คุณผู้ชมครับ ผู้หญิงคนนี้นะไปร้องเรียนต่อ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ผัวง้อแปลกเหลือเกินที่เห็นคือ ผัวเนี่ยนะครับ
พาลูกนะฮะไปเล่ร่อนขอทานแล้วไปนอนอยู่ตามใต้สะพานลอยบ้าง
ตามริมทางเท้าบ้างนี่คือวิธีการง้อฮะ
เธอบอกไปช่วยลูกเธอมาหน่อยตำรวจสพกบินบุรีนะครับ
บุกไปจับนายสมัชยาพ่อของเด็กได้ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่ง
ในหมู่บ้านโคกป่าแพงตะบนกบินบุรี
เจ้าตัวยอมรับผมเอาลูกเป็นเครื่องมือไปเล่ร่อนขอทาน
นอนตามทางเท้าใต้สะพานลอยแล้วส่งรูปให้เมียดู
หวังว่าเมียจะใจอ่อนยอมคืนดีด้วยนะครับ
รับแหละว่าเขาก็เสพยาเสพติดด้วย
เนี่ยฮะหลังจากตำรวจไปช่วยเด็กมาได้นะคุณผู้ชมนะ

เด็กเห็นแม่กับพี่ชายมารับวิ่งจีเข้าไปกอดเลยด้วยความดีใจฮะ
แม่ของเด็กเล่าบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเธอกับสามีเนี่ย
ทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตที่นอนด้วยกัน
แต่ตอนนั้นมาจับได้ว่าอ้าวไปติดผู้หญิงอะ

เลิกกันปั๊บสามีมาขอคืนดีนะครับ
เธอเนี่ยกลับไปทำงานที่เดิมอีกครั้ง
อยู่ได้สักสองเดือนปรากฏว่าอ้าวคราวนี้สามีงานการไม่ทำแล้ว

พอหลอนยาทำร้ายเธอเธอไม่ทนแล้วล่ะ

ไปขอเงินคนนั้นไปขอเงินคนนี้
ถ้าไปขอแล้วไม่ได้ก็จะตีลูกครับ

แล้วมาทำเป็นเครื่องมือต่อรองให้เรากลับไปหาแก

แกก็ถ่ายรูปลงเฟสลงไลน์
ให้คนอื่นเห็นว่าลูกอยู่แบบลำบาก
พาลูกไปนอนใต้สะพานมั่งข้างถนนมั่ง
แล้วเที่ยวไปขอตังค์คนนู้นคนนี้หน่อยนึง

แล้วหนูได้สามารถได้ลูกกลับคืนมา
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อ่าส่วนผู้ชายก็พ่อก็เดี๋ยวตำรวจดำเนินคดีไปนะครับ
โอ้แต่อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกง้อค่ะเขาเรียกขู่
เอาลูกมาเป็นตัวประกันนะคะ
เนี่ยค่ะก็ว่ากัน ไปตาม กฎหมายค่ะน่าจบแบบนี้เลย